ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี

ตัวเบลอเลยแต่ลักษณะสวยมากเลยนะ
คุณดูนะมันตกลงไปในท่อ

ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยบอกให้มาช่วยมันหน่อย
ก็พยายามหาวิธีการช่วยเหลือนะคะเนี่ย

คุณม้าเป็นสัตว์ใหญ่แล้วมันเป็น

มีเพื่อนก็ต้องคอยอยู่เป็นเพื่อนมันปลอบมันนะคะ

แบ็คโฮและอุปกรณ์เครื่องมือก่อสร้าง

ส้นใหญ่คล้องลำตัวม้าแล้วเอารถเครน

อย่างที่บอกลักษณะเขาสวยมากคุณดู

ไม่อะไรเลยนะคือน่ารักเชื่องเลยล่ะ

ชื่อเจ้าวิทย์ตาข้างซ้ายมันบอดค่ะ

เขาเคยเป็นม้าแข่งชนะมาหลายสนามแล้ว

มันก็แก่แล้วเนาะสิบหกปีแล้ว

มันผูกหรือเปล่าเพราะว่าจังหวะที่เขาเดินเดินมาแล้วเขาเลยหล่นลงไปอืมก็คือตาเขาเสียอยู่แล้วตาตาซ้ายเขาเสียก็เหมือนกับตาซ้ายเสียไปข้างหนึ่งทีนี้เขาก็เดินมาเขาก็อาจจะเหยียบเหยียบแล้วมันหล่นลบลงไปค่ะแล้วก็เลยหล่นลงไปแล้วก็เลยไปดั่งยอมอยู่โอเคโอเคหล่นตั้งแต่ฝนตกตั้งแต่บ่ายสองนะครับโชคดีนะเดี

เพราะตาข้างซ้ายมันบอดข้างนึงก็จะพยายามดูแลให้ดีไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเพราะว่า
คุณสัตว์ใหญ่เวลามันล่วงมันตกไปมันเจ็บนะ

เอาม้าแข่งชนะมาหลายสนามแล้วคุณ
แปลว่าทรงทุกอย่างเนี่ยมันต้องดี